นักเตะคนไทยคนแรกที่มีโอกาสได้สัญญาอาชีพ

คือเป็นเหมือนสัญญาอาชีพเหมือนนักเตะเยาวชนต่างนักเตะเยาวชนอังกฤษอะที่ได้สัญญา เราไปไปฝึกในในโรงเรียนฝึกหัดของสโมสรต่างๆมากมายนะครับ
นั้นก็มีธีรเทพวิโนไทยด้วยแต่ว่าคนนี้คือได้สัญญาชีพจริงๆก็มีการเปิดเผยออกมานั้นเนี่ยไปรู้จัก
เขากันก่อนแล้วกันเพราะว่าข่าวในสัปดาห์ก่อนเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ทันได้ติดตามข่าวสารด้วย
นะครับไม่แน่เขาอาจจะเป็นนักเตะทีมชาติไทยคนต่อไปก็ได้นะครับ
ต้องดูว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนะครับอยู่กับทีมมาตั้งแต่ตั้งแต่หกขวบ
ใช้เวลาสิบปีก็ถือว่าได้รางวัลแห่งความ
พยายามเป็นนักเรียนทุนซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นของสัญญาอาชีพ
ก็เป็นสัญญาณดีของการเริ่มต้นการเป็นนักกีฬาก็ได้ค่าเหนื่อย
ตามแบบของนักเตะอังกฤษเลยแล้วก็มีทุนการศึกษาสองปี
เรื่องนี้นะครับคุณอนุกิจเจมส์ซึ่งเป็นคุณพ่อของน้องลีออน
ก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงความเป็นไปได้ของลูกชายตอนนี้อายุ สิบห้า ย่างสิบหกค่ะ
ว่าอนาคตหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวลองไปฟังกันดูครับ
ลีออนเริ่มฝึกฟุตบอลตั้งแต่อายุสี่ขวบ
ส่วนเรื่องสัญชาติไทยตอนนี้ลีออนถือสัญชาติอังกฤษอยู่
แต่เขาสามารถถือได้ทั้งสองสัญชาติ
วันหนึ่งลีออนอยากเล่นให้ทีมชาติไหม เขาตอบเองทุกครั้งว่า
อยากครับ แต่ขอฝึกอยู่ที่นี่ให้เก่งก่อน
ฝากถึงน้องๆ เยาวชนไทยว่าให้ตั้งใจฟังและปฏิบัติตามในสิ่งที่โค้ชสอน
ตั้งใจฝึกซ้อมและระเบียบวินัยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
เราต้องมีระเบียบวินัย นักกีฬาที่มีระเบียบวินัยดี มักจะไปได้ไกล
แพ้ชนะไม่สำคัญ มันอยู่ที่ว่าเราเรียนรู้อะไรจากเกมนั้นมาได้บ้าง ขอบคุณครับ สัมภาษณ์ทางไกลใช่ไหม ทีมงานเราเก็บรายละเอียดมาฝากกันนะครับก็ครอบครัวของน้อง ค่ะ
คุณพ่อเนี่ยเป็นคนกรุงเทพคุณแม่เป็นคนสุโขทัย สุโขทัยนะ อ่าแล้วแล้วแต่แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยคือย้ายไปอยู่ที่ที่อังกฤษ ครอบครัว อยู่นั่น แล้วก็เลยเกิดที่นั่น ลีออนเลยเกิดที่นั่นนะครับก็ บ้านเกิดเดียวกับพิชชี่เลย สุโขทัยเหมือนกัน เกิดที่นู่นเลยค่ะ
ในในเมืองโคเวนที่นะครับมีพี่น้องสามคนลีออนเป็นคนโตแล้วก็มีอีกสองคนคนกลางเนี่ยผู้ชายสิบขวบแล้วก็คนเล็กเป็นผู้หญิงสามขวบ
จะย้ายไปที่โรงเรียนประจำแล้วก็เรียนหนังสือที่เล

คุณพ่อมีเล่าให้ฟังด้วยว่าก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้เรียนประจำที่เลสเตอร์
ต้องขับรถจากโครเวนที่ไปเลสเตอร์
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงทุกวันการเดินทางจากโคเวนตี้ไปเลสเตอร์
ซึ่งหลังจากนี้คุณพ่อแอบยิ้มดีใจนิดนึง
เพราะการที่ยอนนอกจากจะได้สัญญากับทีมในอังกฤษแล้ว
ก็บอกว่าจะได้หายห่วงแล้วก็ดูแลลูกอีกสองคนได้ด้วย
เพราะถ้าจะให้มาคอยรับเทียวส่งทุกวันก็อาจจะ
นี้สบายแล้วคือเข้าโครงสร้างของนักเตะอาชีพแล้ว
อยู่ที่ตัวของลีออนแล้วว่าจะต่อสู้ได้มากน้อยขนาดไหน
ที่จะไปถึงชุดใหญ่แล้วก็เป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงนะครับ
ย้ำอีกครั้งว่าถ้าเขาไปถึงทีมชาติอังกฤษ

แต่เช่นเดียวกันถ้าเกิดจะเลือกเล่นทีมชาติไทยเนี่ย

ต้องถามก่อนนิดนึงว่าน้องจะต้องรีบเลือกเมื่อไหร่พี่เจ
จริงผมว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดเขามีโอกาสเล่น

คือถ้าเกิดว่าติดไปถึงชุดเยาวชนที่มีโอกาสไปเล่นในระดับโลก
คุณมีรายชื่อเป็นนักเตะทีมชาติชุดใหญ่ของทีมชาตินั้นไปแล้ว
ดังนั้นในกรณีของลีออนก็คล้ายชะปุ๋ยคือต้องโอนสัญชาติมา
ซึ่งเขาก็มีโอกาสอยู่แล้วเพราะว่าเอกสารเขาง่ายกว่าชะปุ๋ยอีก
เพราะคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นคนไทย

แต่พยายามแต่อีกหนึ่งคนคนนี้หลายคนจับตามองเพราะว่า
ยิงชนคาน ใช่ในโลกโซเชียลมีเดียแต่ว่าหลังจากเป็นกระแส โด่งดังมาก
แล้วเงียบไปเราตามต่อมาให้นะครับ
ชนคานไปดูกันหน่อยนะครับหลังจากนี้ น้องพีสุวินนั่นเองค่ะก็ได้รับการสนับสนุนนะคะจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ให้เข้าสู่เส้นทางการเป็นนักฟุตบอลอาชีพก็สนับสนุนทุกอย่าง
การดำเนินการโอนสัญชาติด้วยเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าน้องเนี่ยเป็นเยาวชนชาวมอน
ซึ่งนายสมบัติลีกำเนิดไทยนะคะผู้อำนวยการสถาบันอินเตอร์อาคาเดมี่
คนที่ปลุกปั้นน้องพีขึ้นมาค่ะก็บอกว่าตอนนี้น้องพรีย้ายโรงเรียนนะคะมาเรียนที่โรงเรียนเพนสมิธ
ซึ่งก็กำลังฝึกภาษานั่นแหละเขาบอกว่าอาจจะฝึกภาษาใช้เวลาเดินทางต่อยอดสู่การเดินทางไปค้าแข้งที่อังกฤษเนี่ย
หรือแบบน่าจะปรับตัวได้ง่ายขึ้นโตกว่านี้อีกหน่อยก่อน
แล้วก็ในระหว่างนี้นะคะก็จะดำเนินการขอสัญชาติ

คือตอนนี้น้องก็จริงน่าจะต้องเกินกว่านั้นด้วยในมุมผม
คือเหมือนกับให้เด็กให้เด็กเขาเริ่มรู้ภาษา

ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าเขาชอบแต่ชอบแบบสนุก
หรือว่าชอบแบบอยากจะเป็นจริงนั่นแหละ
ค่อยส่งเข้าไปแล้วมันคุ้มมันจะได้แบบไปทีเดียว

ซึ่งงบประมาณในการจะปลุกปั้นน้องพีนะคะ
เขาบอกว่าใช้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาท

อย่างที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้เขามีส่งนักเตะ

แต่อย่างน้องพีคนเดียวนี่คือตั้งแต่เจ็ดขวบไง
ปูพื้นฐานระยะยาว สามสิบถึงสี่สิบ ล้าน

เพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องที่อายุน้อยกว่าน้องพี
แล้วมีกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ในการปลุกปั้นนะครับในวัยเด็ก